เคยชวนเมย์มาตีแบดที่นี่ด้วยจริงหรือเปล่า
ที่ฟิตเนสเคยครับเคยมาตีแบตเล่นอยู่นะฮะ
อันนี้มันจะเป็นสองส่วนตรงนี้เป็นโซนของห้องฟิตเนส
คอร์ตแบดอยู่ข้างนอกนะก็เคยมาตีอยู่
ก็ชวนชวนน้องเข้าหมอกกำลังกายเหมือนกันครับ
เพราะว่าที่นี่มันก็มีอุปกรณ์ครบนะฮะ
แล้วก็กำลังคุยกันว่าถ้าถ้าน้องเขาสะดวกว่างๆก็ลองมาเล่นฟิตเนสก็มี
เห็นว่าชวนเมย์ไปด้วยหรือไม่ได้ชวน

ก็คือเป็นทริปย่อยเป็นกลุ่มย่อย

เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยมันก็จะมีผู้ติดตามไปได้เยอะนะ

แล้วก็จะมีรถรถเก๋งตามไปด้วยนะฮะ
เป็นขบวนก็คือสามารถมีผู้ติดตาม

ก็มีละคร รู้รู้สึกจะชนพอดีเลยฮะ อืม
อยากให้พูดถึงเอ่อคนทั่วไปเนาะ

ให้คำแนะนำหน่อยว่าเอ๊ะสวยยังไง

หลักการของผมคือ คือ

นะฮะเพราะผมอยากรู้ว่าคอนเซปต์แนวสไตล์

แต่การปรับให้เข้ากับโครงสร้างใบหน้าแต่ละคน อันนี้เป็นหน้าที่ผมอยู่แล้ว
ผมต้องให้เข้ากับใบหน้าแต่ละคนและเข้ากับโงเ่เฮงแต่ละคนไม่เสียโงเ่เฮงประมาณนั้น
แต่ผมจะย้ำเสมอว่า รูปที่มาให้เป็นแนวทาง
มันไม่มีทางเหมือนรูปในนั้นเด็ดขาดและเราไม่ควรจะต้องไปเหมือนดาราใครคนไหน
คือการทำศัลยกรรมเนี่ยสมมติต้องการอาจจมูกโด่งๆหรือต้องการคมชัดมากๆทำได้ แต่ต้องเป็นธรรมชาติ
สไตล์ไหนบอกได้ อธิบายเพิ่มเติมจากรูป
และไม่จำเป็นต้องเหมือนใครสุดท้ายแล้วเป็นตัวเราเองดีที่สุดนะ

แล้วก็มีความสุขกันเอาว่าเราขับรถกันบันเทิงกัน
ผมก็เลยออกไอเดียในกลุ่มนะฮะ
ก็ลองถามพี่ๆในกลุ่มเขาดูว่า

เราน่าจะ ทำความดีด้วย
ไปด้วยแบ่งปันด้วยทุกคนเห็นด้วยหมดนะ
ทุกคนก็แต่ละคนก็ออกความเห็นมาว่า
เราจะร่วมกันบริจาคก็ได้เป็น เป็นเงินค่าใช้จ่ายบ้าง
เป็น ซื้อเป็นของใช้ก็มีนะฮะ
เหมือนอ่าจะมีพวกเครื่องใช้ในในอ่าในในในสถานที่โรงเรียนเขา
ซึ่งโรงเรียนที่เราไปก็คือโรงเรียนผู้พิการซ้ำซ้อนนะฮะที่ชะอำนะฮะ
มูลที่ธรรมิกชนนะครับที่ชะอำนะฮะก็ก็เขา
แล้วก็เอารถขนไปก็ก็ทุกคนก็ happy กันนะฮะในกลุ่มก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับเราได้ เราได้เที่ยว
เราได้มีความสุขแล้วเราก็ได้แบ่งปันด้วยนะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆในสังคมที่ที่ผมมองว่า
นอกจากเราเราเราได้แบ่งปันแล้วเราก็ได้ได้แสดงออกว่าถ้าทุกคนเนี่ยเห็นด้วยกับการที่เราบริจาคเราแบ่งปัน
ทุกคนคิดแบบเนี้ยสังคมก็จะยิ่งน่าอยู่ขึ้น อื
ไอ้ครั้งต่อไปจะไปที่ไหนอีกนะครับ อ่า
เดี๋ยวจะมีทริปต่อไปเนี่ยเผอิญว่าช่วงปีที่แล้วมันมีทริปเขาใหญ่ที่เขาเลื่อนมานะฮะ
ก็เลยเดี๋ยวจะไปในสัปดาห์หน้านะฮะ
ยังไม่ได้คุยกันเท่าไหร่นะฮะสำหรับทริปนี้นะฮะแต่ถ้ามีทริปต่อไปเดี๋ยวเราก็จะพยายาม
นอกจากเราไปเที่ยวพักผ่อนสนุกกันแล้วก็ได้แบ่งปันด้วยก็มีความสุขดีฮะได้ความได้ความสุขทั้งสองสองรูปแบบ